การนี้ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่เชียงรายนะคะในปั๊มน้ำมันค่ะ
ที่อำเภอแม่จันทร์จะเห็นว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยนะคะ ครับ
รุมทำร้ายนี่ในมือถือไม้เบสบอลทั้งฟาดทั้งกระทืบ
จนคนที่ถูกทำร้ายนิ่งไปอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะโอ้โหฟาดไม่ยั้งเลย
บุ๊คคุณผู้ชมค่ะนี่เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสองกว่ากว่า
สิบสี่สิงหาคม ตำรวจสพแม่จันทร์แพทย์เวรโรงพยาบาลแม่จันทร์
กู้ภัยเขาก็ลงพื้นที่ไปนะคะผู้ชายเนี่ยเสื้อสีแดงเกงขาสั้นเนี่ย
โดนแบบอื้อหือ คนเจ็บชื่อว่านายสารวุฒิภูมิรัฐอายุสามสิบห้า
ก็ต้องผสมพยาบาลแล้วก็รีบส่งไปโรงพยาบาลแม่จันทร์ค่ะแต่คนเจ็บ
ไม่ใช่มีแค่คนนี้คนเดียวมีคนเจ็บอีกคนนึงแต่ภาพในกล้องวงจรปิด
มันไม่เห็นนะคะแล้วคนนี้เจ็บหนักด้วยนะคะคุณผู้ชม
นายอภิชัยแสงสายอายุยี่สิบแปดใส่เสื้อยืดคอกลมสีน้ำตาลกางเกงยีน
มีแผลที่หัวคิ้วแตกกรามหักคือสลบไปเลย ครับ
อยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อห่างจากปั๊มน้ำมันไปร้อยเมตรก็ต้องรีบส่งโรงพยาบาลเหมือนกัน
ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะเราได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าสองกลุ่มนี้เขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน
แล้วมาเจอกันที่ร้านสะดวกซื้อใกล้ปั๊มน้ำมันแล้วก็มาทะเลาะกันอีกค่ะ
ช่วงเกิดเหตุก็คือทางฝั่งคนเจ็บจริงแล้วเขามากันสามคน แล้วไปเจอกลุ่มคู่อริอะค่ะ
ก็ตามพวกมามารุมทำร้ายทางฝั่งคนเจ็บนายอภิชัยถูกรุมทำร้ายจนอาการบาดเจ็บหนักที่สุดเลย
ฟุบอยู่ใกล้ใกล้กับร้านสะดวกซื้อ นายสารวุฒิวิ่งหนีเข้าปั๊ม
โดนตามเข้าไปทำร้ายในปั๊มก็คือภาพในกล้องวงจรปิดที่ให้คุณผู้ชมดู
ส่วนเพื่อนอีกคนที่มาด้วยโอ้โหคนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ข้างซอยร้านสะดวกซื้อรอดค่ะ
ไปกันสามเจ็บไปสองเจ็บหนักเลยอืมนี่คนที่เจ็บหนักค่ะ
ที่บอกว่าสลบไปเลยอะค่ะนายอภิชัยพนักงานร้านสะดวกซื้อบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นกลุ่มชายชะกันเป็นสิบเลยนั่งอยู่หน้าร้านเหมือนมารอใคร
ฝั่งคนเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาจอดรถปุ๊บโดนเลยค่ะ
โดนแบบโดนรุมเลยแล้วเหตุการณ์มันก็บานปลายนะคะ
ส่วนพนักงานปั๊มน้ำมันบอกว่าเห็นกลุ่มชายชะกันมีไม้เบสบอลจับกลุ่มคุยกัน
ได้ยินมาประมาณว่าเหมือนแบบไม่พอใจอะไรใครสักคน
พอเห็นผู้ชายเสื้อสีแดงวิ่งเข้ามาในปั๊มเท่านั้นแหละค่ะ
อีกกลุ่มนึงวิ่งไล่ตามมาแล้วรุมไม่ยั้งเมสบอลเนี่ยรุมตีจนร่วงนิ่งไปเลยนะคะ
ยังไม่หนำใจมีวัยรุ่นอีกสองคนขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วกระทืบซ้ำ
โวยวายจากเซเว่นมาแล้วก็วิ่งเข้ามา วิ่งเข้ามาคนหนึ่ง อืม
วิ่งเข้าไปถึงนี้แล้ววิ่งกลับมามาล้มตรงนี้ครับ
ก็โดนตรงนี้ครับโดนตีตรงนี้นะครับ อืมคนตีมีประมาณกี่คนครับ
สิบกว่าคนครับ อืมเขาใช้อะไรตีครับ ไม้เบสบอลครับ อืม สามอันครับ
ไม้บอลสามอัน สามไม้บอลสามอัน คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าทางฝั่งผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นสิบคนนะคะ
ทางฝั่งคนเจ็บสามคนรอดไปหนึ่งอีกสองคนเจ็บ
ทีมข่าวของเราก็เลยคุยกับหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุค่ะเขาบอกแบบนี้
เขาบอกว่าเขากับเพื่อนไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อแต่ดันไปเจอนายสารวุฒิ
เป็นเจ้าหน้าที่อสแม่จันทร์ด้วยนะคะนายสารวุฒิมากับเพื่อนอีกสองคน
เขาอ้างว่านายสารวุฒิพูดจาท้าทาย โดนท้าทายเลยใส่เลย
แต่ตอนนั้นทางฝั่งผู้ก่อเหตุเขามากันแค่สองคนก่อน
ตอนที่รุมกันช่วงแรกเนี่ยฝั่งเขาสู้ไม่ได้เพราะคนเขาน้อย
มีแค่สองฝั่งคนเจ็บมีสามเลยตามพวกมาช่วย
เลยกลายเป็นแบบเป็นสิบคนเลยอะค่ะ
ครับ เพื่อนผมโดนกันไปก่อนแล้ว อ่าตอนตอนแรกโดนก่อนนี่โดนยังไงบ้าง
โดนลุมครับโดนลุมเพื่อนผมคนหนึ่งอะสั่งกาแฟอยู่ในเซเว่น คนหนึ่งเขาโดนเขาโดนด่าเป็นภาษาภาษาทางทางเหนือนะพี่ฟังไม่ออกหรอกแต่ว่าฟังออกประมาณ
จะเอาจะเอาเลยเปล่าเอาเลยเปล่าก็รู้แล้วเขาก็เลย ตอนนั้นก็เลยโทรเรียกโทรเดินเข้าไปหาเพื่อนในเซเว่นว่าโทรเรียกผม อ๋อตอนนั้นพวกพี่มีอยู่อีกคนที่โดนหาเรื่อง อ๋อแล้วฝั่ง ตอนนั้นอยู่กันสองคนครับ
ตำรวจสภแม่จันบอกว่าเรียกกลุ่มชายชะกันที่ก่อเหตุมา
สอบปากคำมาทำประวัติไว้แล้วค่ะ
เหลือการพูดคุยกับทางฝั่งคนเจ็บนะคะ
ตอนนี้ก็ต้องดำเนินคดีแต่ไม่แน่ใจว่า
อาจจะดำเนินคดีทั้งสองฝ่ายหรือเปล่า
เพราะว่าข้อมูลเบื้องต้นเหมือนกับ
ทะเลาะกันก่อนตั้งแต่ต้นที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อาจจะเป็นข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะพี่บุ๊ค
ส่วนข้อหาอื่นรอสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ

ทางฝ่ายที่มีอาวุธมีไม้เบสบอล
เป็นพยายามฆ่าไปเลยได้ไหมเพราะว่ามันรุนแรงมาก
เหมือนจะเอาเขาถึงตายเลยนะคุณนะรุมเขาขนาดนั้นนะฮะ